ไปดูเรื่องนี้กันบ้างเป็นความรักที่ไม่ธรรมดา
เรียกได้ว่าหอบสินสอดเนี่ยนะฮะหลักล้านเพื่อไปสู่ขอสิ่งนี้

มาเลยควายจ๋าพี่มาแล้วจ้า มาสู่ขอควายสาว
เท่าไหร่รู้ไหมพี่ฝน ห้าล้าน เท่าไหร่คะ
ว้ายทำไมเราไม่ได้อะ

สาวกรี๊ดเลย ใช่นี่เรายังไม่ได้เลยดูสิ พี่ฝน
พี่ฝนไม่เป็นไรรอโอกาสของพี่ไว้ก่อน

อย่าเพิ่งไปอิจฉาควายเรื่องของเรื่องจะเล่าให้ฟังว่าเจ้าสาว
หงสยามอายุสามปีครับเป็นควายเพศเมียแล้วโปรไฟล์ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเธอคนนี้พูดเธอคนนี้ เธอคนนี้ได้สิได้

เอางี้ละกันเอาตามนั้นพี่ฝนอนุญาต
ผมก็พูดแบบนี้แล้วกันว่าเธอคนนี้
เป็นแชมป์การประกวดกระบือชิงถ้วยพระราชทานมาแล้ว
ที่สนามจังหวัดสกลนครในงานมหากรรมกระบือแห่งชาติ
ครั้งที่ยี่สิบสี่ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาสดร้อน
แล้วก็มีการสู่ขออะไรสู่ขอให้ไปอยู่อีกฟาร์มหนึ่ง
ที่จังหวัดอุทัยธานีตกลงกันได้ที่ราคา
ล้านสามแสนบาท โอ้ยอิจฉาจังเลยอิจฉา
เอางี้พี่ฝนเราไปถามเจ้าของควายเขาก่อนนะ

ก็คือคุณพี่ วัฒธีระวงศาหลง หรือหรือว่าชื่อในวงการนะ
พี่บินบรบือนี่เขามีฉายาด้วย
ค่ะ ลูกผู้ชายควายงาม ลูกผู้ชายควายงาม
เขาเป็นเกษตรกรเจ้าของควายควายงามแล้วก็เป็นควายสวยงามนี่แหละครับ

แล้วเขาเป็นเจ้าของหงสยามนี่ตอนเขาพูดนะ
น้ำตาแกไหลแกซึมออกมาเลยนะ
หมายถึงน้ำ ตา น้ องหง เหรอคะ Any problem that? ไม่ใช่น้ำตาพี่บินพี่ฝน
คือเขารักเขาผูกพันกัน
ถูกต้องครับเพราะว่าเลี้ยงกันมาตั้งสองปี
ประคบประงมจนประกวดได้รางวัลมา
ไปไหนไปกันนี่น้ำตาไหลจริงนะ
เขาแกรักของแกมากเหมือนตอน
เดี๋ยวเห็นเมื่อกี้เห็นหยดน้ำตาน้องหงก็ไหลด้วย
เออน้องหงเขาก็แบบว่าทราบซึ้งอะ
แต่ก็รู้สึกว่าต้องพลัดพรากจากเจ้าของ
เหมือนกับข่าวข่าวหนึ่งอะ
จำได้ไหมพี่ดาราคุณน้ำระพีพัฒน์

ใช่แล้วคือเขาเลี้ยงมาแบบอันนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว

แล้วอยู่ลูกเราจะต้องไปอยู่กับคนอื่น
เขาก็อาจจะต้องมีอาการนอยอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะ
แต่อย่างนี้รู้สึกจะน้ำตาไหลกันดามงดราม่ากันใช่ไหม
แต่อย่างนี้ละกันไปถามคนที่เขามาขอซื้อ

เขาก็สัญญงสัญญาแล้วบทจะดูแลอย่างอี
คนที่ซื้อก็คือคุณสิทธิชัยสุธาธรรม

ออสบอกเดี๋ยวจะดูแลอย่างดีเลย

มาเจอน้องหงสยามเสียออสถูกใจ
เอางี้พี่บินผมมาสู่ขอได้ไหม
เดี๋ยวจะเอาไปทำพันธุ์ต่อแต่จะดูแลอย่างดี
ตกลงกันอยู่ที่ราคาห้าล้าน
สาม ตอนแรกแพงกว่านี้นะจะบอกให้ จริง
จริงครับโอ้โหแต่อย่างนี้ละกัน
สุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็ตกลงปลงใจกับราคานี้
เดี๋ยวจะพาน้องหงสยามไปดูแลอย่างดี
เพื่อขยายพันธุ์ต่อแล้วเป็นการสืบสืบสืบบอกว่าไอ้
การดูแลควายสวยงามเนี่ยสืบทอดต่อกันไป

แสดงว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปหาเจ้าบ่าวอีกทีนึง

โอ้ยนี่คนเลี้ยงเขาก็แบบร้องไห้อะผูกพันอะ

แต่ว่าน้องเขาสวยมากเลยนะคะ

คิ้วโก่งด้วยนะคะแล้วก็แบบ

ก็คืออย่างน้อยนะไม่ถูกฆ่ากินแน่นอน

เราก็ไม่ถูกฆ่ากินแน่นอนค่ะ
ปีนึงค่าตัวเรายังไม่ถึงล้านเลย
เออเดี๋ยวคิดตัวตามน้ำหนักค่ะ